นักโทษแหกคุกที่นนทบุรีจับได้หรือยัง

ไปอยู่ป่าละเมาะท้ายที่สุดแล้ว
ทนพิษของแผลไส้ติ่ง

ก็เลยต้องยอมสารภาพ หนีไม่ไหวแล้วล่ะ

เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ ถ้าก้มยิงนะถ้าก้มยิง
เอาชูมือสูงสูงชูมือสูงสูง ชูมืออยู่ชูมืออยู่ ชูมืออยู่ ชูมือขึ้น เอาเข้าได้เลยเข้าได้เลยครับ พี่เข้าได้เข้าได้เข้าได้ ชูมือไว้งั้นแหละชูมือไว้งั้นแหละ
เยี่ยมเยี่ยมโอเคครับโอเคครับได้ตัวแล้วครับ

แต่วิ่งมาวิ่งหนีขนาดนี้

ใช่ค่ะก็เป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่
จับกลุ่มนายชัยพรเขียวสะอาด
หรือบีอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ

ก็จับกลุ่มตัวได้ขณะที่หลบหนีไปอยู่
ในป่าละเมาะซอยงามวงวานสี่
แยกสามสิบแปดแขวงทุ่งสองห้อง

นายชัยพรหลบหนีไปหลังจากที่
ถูกจับกลุ่มในคดีลักทรัพย

ทั้งทองรูปภัณฑ์เครื่องเพชรเงินสด

ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
ทีนี้ก็ถูกจับกลุ่มคุมขัง

ไม่นานมานี้ค่ะนายชัยพร

คือเขาถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำจังหวัดนนทบุรีนะ
แล้วก็พอเขาเป็นไส้ติ่งเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็พาไปโรงพยาบาล

ทั้งเฝ้าแล้วก็ใส่โซ่ตรวนข้อเท้าทั้งสองข้าง
ล็อกติดไว้กับเตียงคนไข้เพื่อป้องกันการหลบหนีนะคุณนะ

แต่พอมาถึงคืนวันที่ยี่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา

นายชัยพรเขามีวิธีการยังไงถึงหลบหนีออกมาได้
เขาอาศัยจังหวะที่เจ้าหน้าที่เรือนจำสับเปลี่ยนเวรนะคะ

ก็เอาใส่ช่วงนั้นแหละหลบหนีออกมา
แต่อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบต่อว่าไหนบอกเจ้าหน้าที่คือ
มีการใส่โซ่ตรวนข้อเท้าล็อกกุญแจอะไรไว้
ทำไมช่วงนั้นถึงไม่มีพันธนาการแบบนี้
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมพอเขาหลบหนีมาแล้วเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่านายชัยพรเนี่ย
ไปเดินอยู่ในซอยงามวงวานสี่สิบเจ็ดนั่นแหละนะคะ
แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็พยายามที่จะเอาตัวรอด
ด้วยการที่จะไปหาลูกสาวไปขอเงินหนึ่งพันบาท
แล้วก็จะหลบหนีไปตามบ้านญาตินะคะ
แต่ก็อย่างว่านะไม่มีใครให้ความช่วยเหลือ
ใช่เพราะบ้านญาติอยู่แถวซอยงามวงวาน สี่สิบเจ็ด แยก แยก สามสิบแปด นี่แหละ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสืบทราบแล้วว่ามีญาติอยู่แถวนี้นะครับ

ค่ะพอญาติไม่มีใครช่วยเลยเนี่ยก็เลยมาเช่าห้องพักในซอยงามวงวานสี่
เพื่อที่จะหลบซ่อนแต่คุณผู้ชมเขาก็พักเรียบร้อยแล้วนะ
แต่ทีนี้จะออกไปหาซื้อของกินที่ร้านสะดวกซื้อ
ช่วงนั้นแหละค่ะที่มาเจอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจอปุ๊บเขาก็ตัดสินใจวิ่งหนีเข้าป่าข้างทาง
แต่ด้วยเพราะเพิ่งผ่าตัดไส้ติ่งมายังไม่แข็งแรงค่ะ
ก็เลยสุดท้ายต้องมอบตัวให้ตำรวจได้จับไปนะคะ
ตำรวจก็ใช้วิธีการในการจับกลุ่มด้วยการเดินหน้ากระดานนะ
ในช่วงของการปิดล้อมบริเวณป่าละเมาะที่เขาไปหลบเนี่ยนะคะก็เลยสามารถจับกลุ่มตัวได้
หลังจากนี้นะคะตำรวจก็จะพาตัวนายชัยพรเข้าห้องขัง
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนะคะในวันนี้เนี่ยแหละค่ะ ยี่สิบสี่ ตุลาคม
เขาสารภาพนะตอนนี้ออกมาจากโรงพยาบาลได้ก็ไปหาลูกสาว
ขอเงินมาพันหนึ่งเอามาไว้ใช้ชีวิตแล้วก็จะไปหาญาติ
ญาติก็ไม่ยอมช่วยเหลือก็เลยต้องเดินโซซัสโซเซอยู่แถวซอยนะฮะ

หนียังไงสุดท้ายก็ถูกรวบตัวได้อยู่ดีนะคะ